เมื่อคืนนี้โอ้โหอุบัติเหตุหลายจุดเหลือเกิน

เพราะว่ากระบะคันนี้พุ่งชนต้นไม้
เป็นต้นไม้ใหญ่ริมทาง คุณดูสภาพสิ โอ้โ ห

นี่ดูสิไปอัดอยู่ตรงโคนต้นไม้นะ
ส่วนคนขับเจ็บหนักเลยนะฮะ
ไม่ได้สตินะฮะแต่ยังมีชีพจรเจ้าหน้าที่

นำตัวผู้บาดเจ็บออกจากตัวรถ
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลขลุงทันทีนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนสายหนองระหารวังสรรพรส
ก่อนถึงทางเข้าสำนักสงฆ์เนินไม้หอมนะครับ
ก็พบรถกระบะอีซูซูสีแดงเลือดหมู
ทะเบียนตราดชนอัดกับต้นไม้จนกระจกด้านหน้า
ฝากระโปรงแตกหม้อน้ำกันชนด้านหน้าพังเสียหายหมดเลยนะครับ

พบผู้ได้รับบาดเจ็บติดภายในซากรถ
ก็คือนายพิพัฒนพงศ์ชัยริปูอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
สภาพคุณเลือดออกปากออกจมูกไม่รู้สึกตัว

จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผู้บาดเจ็บเดินทางมาคนเดียวฮะ
ในที่เกิดเหตุไม่พบรถคู่กรณีและก็ไม่มีผู้เห็นเหตุการณ์นะครับ
โดยตำรวจสพขลุงได้ทำการถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
พร้อมตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงในลำดับต่อไปนะครับ